กรณีของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคนไทยที่ขับรถไปเที่ยวที่สปปลาวแล้วก็รถตกเหวจนเสียชีวิตพร้อมกันพ่อแม่ลูกห้าศพนะครับ
วันนี้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับถูกลำเลียงศพกลับมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการแล้ว
โดยพี่สาวได้เปิดเผยวินาทีก่อนที่น้องชายจะสิ้นใจว่าได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่นั่น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตระหว่างทางขณะที่กำลังได้รับการช่วยเหลือ

ชาวบ้านมาบอกเขา ว่าเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรหล่นลงไปแล้วเขาก็ไปตะโกนที่หน้าผามั้ง
เขาก็ตะโกนว่ามีใครอยู่ไหมอะไรเนี่ยก็ได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่าช่วยผมด้วยช่วยแม่ผมก่อน
สุดาวดีศรีสวัสดิ์อายุ ห้าสิบห้า ปี ลูกสาวคนโตของตระกูลศรีสวัสดิ์เปิดใจหลังเดินทางไปรับศพ
พ่อแม่น้องสาวและน้องชายหลังประสบอุบัติเหตุรถตกเหว
ระหว่างทางเมืองกาสีเมืองนานแขวงหลวงพระบางสปปลาวเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
เธอเล่าว่าวันที่ทราบข่าวร้ายแทบช็อกทำอะไรไม่ถูกเพราะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต
นาทีนั้นได้แต่ภาวนาขอให้ไม่ใช่เรื่องจริง กระทั่งต้องเดินทางไปดูศพแทบใจส
ลายเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของทั้งห้าคน
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทางการลาวเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุมีชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายของหล่น
และมีเสียงผู้ชายตะโกนขอความช่วยเหลือ
คาดว่าน่าจะเป็นเสียงของนายสุรพันธ์
ซึ่งขณะนั้นยังมีสติอยู่
ชาวบ้านจึงพากันไปดูและแจ้งเจ้าหน้าที่
ขณะนั้นทราบว่านายสุรพันธ์และแม่ซึ่งยังไม่เสียชีวิต
ถูกนำตัวขึ้นรถกำลังจะไปส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันทั้งสองคนหมดลมหายใจกลางทาง
หลังทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากสปลาว
ได้นำรถตู้สามคันลำเลียงผู้เสียชีวิตมาที่ด่านพรมแดน
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งอำเภอเมืองน้องคาย
ก่อนจะบรรจุหีบห่อศพใหม่แล้วนำลงลง
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการ
โดยทันทีที่ศพมาถึงวัด
ญาติต่างร่ำไห้ด้วยความอาลัย
พากันเข้าไปเคาะลงพร้อมกับเรียกวิญญาณผู้เสียชีวิต

จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้นำศพทั้งหมดขึ้นไปบนสาราสุชิน
ประกอบพิธีสวดอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนแรก
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติยังคงอาลัยกับการสูญเสียครั้งใหญ่
และการจากไปกระทันหันอย่างไม่มีวันหวนกลับ
คือตอนนั้นมันแบบว่ามันจุกอะ

แตะลงพื้นประเทศลาวน้ำตาไหล
ก็เลย ก็ต้องยอมรับก็คือต้องทำทุกอย่างให้เอาศพครอบครัวเรากลับมาให้ได้
ด้านนายสมศักดิ์ศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปีลูกชายคนที่สองกล่าวว่า
ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงตอนนี้ ลึกๆแล้วครอบครัวยังทำใจไม่ได้
ก่อนหน้านี้นายสมภพน้องชายคนเล็กที่เสียชีวิต
ทำงานเป็นวิศวกรแท่นขุดเจาะน้ำมันอยู่ต่างประเทศ
และยังถือเป็นเสาหลักของครอบครัวมีนิสัยชอบท่องเที่ยว
กระทั่งเรียนจบได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศ
เมื่อมีเวลาหยุดพักจากการทำงานจะกลับมาบ้านและชักชวนครอบครัวไปเที่ยวเสมอ
ครั้งนี้ก็เช่นกันน้องชายได้อาสาพาพ่อแม่และพี่น้องไปเที่ยว
หวังอยากให้พักผ่อนและได้ชมธรรมชาติที่สวยงามโดยไม่มีใครคาดคิด
ว่านี่จะเป็นทริปสุดท้ายของครอบครัวศรีสวัสดิ์
ทั้งหมดพากันออกเดินทางไปตั้งแต่เวลาตีสามของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีกำหนดไปเที่ยวเป็นเวลาประมาณสิบวัน แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นก่อน

เพราะหากคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไป
สำหรับกำหนดการสวดอภิษฐรรมห้าศพครอบครัวศรีสวัสดิ์
มีกำหนดจัดขึ้นเป็นเวลาเจ็ดวัน
จากนั้นจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบสอง มีนาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา อรพันธ์ ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน